ครับแม่มันมีเหตุการณ์ที่ก็แปลกดีเหมือนกันไม่เคยเจอนะฮะ ไอ้แบบว่าคนร้ายไปขโมยชุดชั้นในของชาวบ้านอันนี้เคยเจอ ใช่อันนั้นแย่แล้ว นี่หนักกว่าอีกนี่เป็นพระสงฆ์นะฮะ คือเจ้าของบ้านเนี่ยที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยอันนี้ตามที่เขาอ้างนะเขาบอกไปแจ้งความหลายครั้งเพราะว่าเข้ามาในสามครั้งแล้วไม่เป็นผลเค่ะ อืมอันนี้ก็แย่แล้วนะ อ๋อ ค่ะ ลยบอกหมอปลาดีกว่า นี่ นี่พระนะฮะ ดอมดอมมองมองมามาหยิบ อืม
ชั้นในเข้าไปแล้ว นี่ เหมือนกับเจ้าของบ้านเขารู้เขาตะโกน รีบโกยแนบเลย ค่ะ
แล้วเจ้าของบ้านก็ เดินมาดูแต่ไม่ทันแล้ว คนร้ายไปแล้ว
นี่นะฮะเขาก็เลยเอาคลิปนี้ไปให้หมอปลามือปราบสัมภเวษี
บอกช่วยจัดการพระให้หน่อยเนี่ยพระรูปเนี้ย
นี่ย่องเข้ามาแล้วนี่มาปลดกางเกงในเข้าไปนี่ ได้ยินเสียงเอ้ย
วิ่งเลยค่ะ นี่เห็นไหมตอนเขาไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
วิ่งเร็ว ชัดเลยฮะ แต่ก็เห็นหน้าชัดเลยแหละ
ชาวบ้านเห็นก็รู้ว่าอยู่วัดไหนฮะ แต่ตอนนี้หากันไม่เจอแล้วนะฮะ
ส่วนบ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสรคาม
จังหวัดฉะเชิงเซานะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่ม
คืนยี่สิบสามมีนาคมตามภาพที่เห็นเลย ใส่สบงมาผืนเดียว
แล้วบุกเข้ามาแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับเห็นหน้าเห็นตาชัดเจน
ตอนนี้พระในคลิปเนี่ยรู้แล้วว่าคือพระไกรสอน อยู่วัดหนองปลือนะ
แต่ทีนี้เจ้าของบ้านเขาอ้างว่าเข้ามาสองสามรอบแล้ว
มาแบบนี้แจ้งตำรวจแล้วตำรวจไม่ทำอะไรให้สักทีนึงก็เลยบอกหมอปลาดีกว่า
หมอปลารู้เรื่องวันนี้ไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับไปวัดหนองปลือเลย
อยู่ที่ตะบนเขาหินซ้อน พนมสารคามฉะเชิงเซานี่
ไปตั้งแต่เมื่อคืน ไปกับคุณน้ำฟ้าด้วยภรรยาหมอปลาค่ะ
นี่จะไปจับศึกพระอีกแล้วนี่ฮะแต่แหมแบบนี้ก็ไม่ไหวไปขโมยกางเกง
ใช่คนก็ชมหมอปลาเยอะแหละไม่ใช่แค่ปราบผีอย่างเดียว
อย่างอื่นก็ช่วยปราบ ถูกต้องคือลักทรัพย์นี่เป็นหนึ่งในสี่ความผิดโทษของอาบัติปาราชิกนะฮะ ค่ะ
หมอปลาไปถึงวัดหนองปลือเนี่ยไม่เจอพระไกรสอนนะฮะ
ขึ้นไปหาบนกุฏิเลยท่านเจ้าวาดก็พาไปดู
เปิดกุฏิของพระไกรสอนเข้าไปดูเนี่ย นี่
ข้าวของต่างเนี่ยเหมือนกับ เก็บเอาไว้เตรียมเอาไว้
แต่รู้แก้วก่อนหรือยังไรว่าหมอปลาจะมาเลยหนีไปก่อน
ตรวจหาเสื้อผ้านะครับ โอ้โห กางเกงในของผู้ชายของผู้หญิง
อยู่ในกระเป๋าเดินทางเยอะแยะไปหมด ยังมีรองเท้าผ้าใบรองเท้ากีฬาอะไรพวกนี้ด้วย
ข้าวของเครื่องใช้อีกเยอะแยะไปหมดเลยฮะ
ไม่รู้ไม่รู้

มีมีสีเบจสีเบจแล้วรู้สึกมีดอกแดงลายกุหลาบ
เนี่ยเนี่ยมันมีเนี่ยกางเกงในผมเนี่ย
แล้วก็มีดำๆก็มี

ไปกี่ตัวคะพี่ สามตัว

ก็ยอมใจหมอปลาไปลื้อหยิบหากางเกงใน

คือเป็นพระไม่ต้องมีนะฮะกางเกงชั้นใน
อย่าว่าแต่ของผู้ชายเลยของผู้หญิงนี่มีไว้ทำไมก็ไม่รู้นี่ฮะ

พระลูกวัดหนองปลือบอกว่าพระไกรสอนเนี่ย
เห็นออกจากวัดตั้งแต่ช่วงบ่าย

ซึ่งความจริงแล้วเขาไม่ได้อยู่วัดนี้เขามาจากวัดอื่นมาขอจำวัดที่วัดหนองปลือบอกจะขออยู่สามเดือน
จ้าวาดวัดหนองปลือบอกว่าโอ้โหอัตมาก็ไม่มีเบอร์โทรนะ
พระไกรสอนเนี่ยรู้แค่ว่ามาขอจำวัดสามเดือนเนี่ยเขาบอกเขามาจากวัดที่ปราจีนบุรี
จะมาหาเพื่อนที่บวชเป็นพระแล้วก็จำวัดอยู่ที่นี่
ก็เลยไม่ได้ขอเอกสารอะไรไว้ อ้าวหมอปลาก็เลยเอางั้นไปที่ปราจีนบุรีก็แล้วกัน ค่ะ
พอรู้ว่าพระไกรสอนเขาอยู่วัดหัวว่านะฮะ วัดหัวว่าปราจีนบุรีได้เจอกับครูบามนขลังนะฮะ
นี่ฮะจ้าวาดวัดหัวว่า บอกว่าอ๋อพระไกรสอนนะเหรอ
พระไกรสอนเนี่ยชื่อเล่นก็ชื่อพระไก๊ อ่า ส่วนเนี่ยวัดต้นสังกัดตรงนี้เลยเนี่ย